สำหรับในวันนี้นะครับทัพนักกีฬาไทยก็คว้าเหรียญทองมาเพิ่มได้อีกสองเหรียญนะครับ
ในช่วงของครึ่งวันแรกนะครับไปดูกันหน่อยนะครับว่าผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ก็ เริ่มกันที่ทวิกีฬานะครับเป็นการแข่งขันวิ่งสลับกับปั่นจักรยานนะ
เป็นประเภททีมผสมทีมไทยเนี่ยประกอบไปด้วยณัฐวุฒิศรีเนตร ปาริยา สนเสม อาทิตย์โสดาและสิริวัลกุลชรินนะครับ
ทั้งหมดช่วยกันทำเวลาเข้าเส้นชัยที่หนึ่งครับ
ด้วยเวลา๑ชั่วโมง๒๗นาทีหกสิบแปดวินาทีนะครับ
คว้าเหรียญทองเหนือสิงคโปร์ที่ได้เหรียญเงิน

อีกหนึ่งเหรียญทองนะครับได้จากปัญจักษีรัฐประเภทต่อสู้
น้ำหนัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลกรัมชาย

โดยเจ้ามั่งนะครับนิตินายถ้ำแก้ว
ซึ่งอยู่ในมุมน้ำเงินนักกีฬาทีมชาติไทย

แต่ก็ไล่เดินเตะต่อยเข้าทำคะแนน
ก่อนจะพลิกชนะตัวเต็งจากอินโดนีเซียไป สี่ต่อ
คว้าเหรียญทองแบบพลิกความคาดหมายนะครับ
ถือว่าเป็นเหรียญทองที่น่าภาคภูมิใจมากนะครับสำหรับเหรียญนี้
ส่วนทีมกรีธาไทยนะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยต้องเลื่อนนะครับในการเดินทาง

ล่าสุดนะครับทุกคนเดินทางถึงเมืองคลาก
สถานที่แข่งขันโดยเข้าพักภายในหมู่บ้าน

นักวิ่งมาราทอนลูกครึ่งไทยนิวซีแลนด์วัยสามสิบปีนะครับ
ถือว่าเป็นตัวความหวังใหม่เลยนะที่จะเข้าร่วมซีเกมเป็นครั้งแรก

เจ้าตัวก็ยอมรับนะครับว่าสภาพร่างกายก็ตอนนี้เนี่ย
เริ่มเข้าที่และไม่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ
และจะพยายามคว้าเหรียญทองให้ได้นะครับ
ขณะที่อีกหนึ่งความหวังอย่างเจ้ามิ้วจิรพงศ์มินาพระนะครับ
ลมกรดวัย ยี่สิบหก ปีที่ผ่านซีเกมมา ห้า สมัยครั้งนี้
ในฐานะกัปตันทีมวิ่งผลัดสี่คูณร้อยเมตรชาย
ซึ่งเป็นรายการเดียวที่ลงแข่งขันเจ้าตัวก็หวังว่า
จะคว้าแชมป์สมัยที่สี่ติดต่อกันให้ได้ครับ
เจ้าภาพก็คงมั่นใจพอสมควรเพราะว่า
เขามั่นใจว่าจะกวาดเหรียญเกือบทุกเหรียญในกรีธา
แต่ผมก็มั่นใจในศักยภาพของตัวผมแล้วก็ทีมผมเหมือนกัน
ที่จะเอาเหรียญทองแล้วก็ทำสถิติให้ดีกว่า
เมื่อสองปีที่แล้วแล้วก็เมื่อกลางปีที่แล้วให้ดีกว่าเดิมเหมือนกัน
เพราะว่าผมคิดว่าผมซ้อมมาทั้งปี ก็คิดว่า จะมีผลงานแล้วก็มีเซอร์ไพรส์ได้ในคืนวันที่เก้าครับ
ไปดูสรุปเหรียญทองล่าสุดนะครับเราอัปเดตช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกาเศษๆที่ผ่านมานี่เอง
ฟิลิปปินส์คว้าไปแล้ว ห้าสิบเจ็ด เหรียญทองช่วงค่ำอาจจะเยอะกว่านี้แน่นอนนะครับ

ส่วนไทยตอนนี้อยู่อันดับหกนะครับมีสิบห้าเหรียญทอง

แล้วก็ปัญจักษีรัฐประเภทต่อสู้น้ำหนัก สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กิโลกรัมชายครับ ครับ